คุณผู้ชมครับอย่างเช่นอีกกรณีหนึ่งนะครับ
ที่มีการแชร์กันในสังคมออนไลน์นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างทางสำหรับผู้ใช้วิวแชร์นะครับ

แต่ว่ามีคนไปเห็นว่าทางสำหรับผู้ใช้วิวแชร์นั้นไม่สามารถใช้งานได้จริง
ไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ก็เจอปัญหาทางเท้าแคบนะครับแล้วก็มีสิ่งกีดขวางนะครับ
เห็นว่ามันจะมีเสาไฟฟ้าเนี่ยตั้งอยู่บนทางเท้า
แล้วก็ความกว้างก็คือได้น้อยกว่ามาตรฐานบางจุด
เสาไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นอุปสรรคที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ
ก็คือว่ามันจะอยู่บนทางเท้าแล้วก็ในบางจุดเนี่ยก็จะไปโผล่อยู่ตรงกลางทางลาดนะ
ซึ่งมันจะเป็นจุดที่คนพิการจะใช้ขึ้นลง ทางเท้านะครับ
พอมีเสาไฟฟ้าไปตั้งอยู่ตรงกลางเนี่ยมันก็จะมันก็จะผ่านไม่ได้นะครับ
ผ่านได้ยากมากอย่างผมเนี่ยผมรถเข็นคันเล็กนะครับ
ผมจะพอผ่านได้แต่ถ้ารถเข็นที่ใหญ่กว่านี้เนี่ยจะผ่านไม่ได้ครับ
ตอนนี้มันมันแคบมากนะครับแล้วมันถ้าเปิดใช้งานจริงผมคิดว่ามันจะใช้งานไม่ได้
คือปัจจุบันนี้จะเห็นว่า คนที่ต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนพิการนะครับ
เห็นว่าผู้สูงอายุเองนะครับหรือแม่ที่ใช้รถเข็นเด็กนะครับ
หรือว่าคนที่บาดเจ็บชั่วคราวนะครับเนี่ย
นักท่องเที่ยวที่มีกระเป๋าเนี่ยมีสัมภาระเนี่ยนะครับ
เขาก็ต้องการที่จะ ต้องการทางเท้าที่กว้างนะครับ
เราต้องการลิฟต์โดยสารสำหรับขึ้นไปบนสถานีรถไฟฟ้านะครับ
อันนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นโอกาสดีนะที่ที่เราจะได้มาแก้ไขปัญหานี้ก่อนที่เราจะเปิดใช้บริการ
สะท้อนจากสว่างสีสมที่สะท้อนให้เห็นถึงความยากลำบาก
ซึ่งเต็มไปด้วยความทุลักทุเลทั้งจากเสาไฟที่เป็นอุปสรรค
และขนาดความกว้างของทางเดินที่แคบจนเกินไป
จนไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ให้บริการลิฟต์สำหรับคนพิการได้
อดคล้องกับข้อมูลจากการลงสำรวจพื้นที่
ของหัวหน้าหน่วยวิจัยและออกแบบเพื่อคนทั้งมวล
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ที่ระบุว่าเส้นทางจุดนี้เป็นปัญหาอย่างมากในการเข้าถึงของผู้ใช้งาน
ไม่ว่าจะทางลาดลิฟต์และรวมไปถึงบันได
ด้วยสภาพทางเชื่อมทางเดินที่แคบมากและขนาดไม่ได้มาตรฐาน
จึงทำให้ผู้ใช้วิวแชร์ไม่สามารถเข้าถึงการใช้งานได้
เราพบว่าการเข้าถึงนะครับเป็นปัญหาที่สำคัญมาก
ก็คือคนที่จะมาใช้นะครับลิฟต์แล้วก็ทางลาดรวมถึงบันไดเนี่ยนะครับ
มีทางที่เชื่อมมานะครับค่อนข้างแคบ
จุดที่แคบที่สุดเนี่ยแคบถึง สี่สิบห้า เซนติเมตร
คนที่เดินปกตินะครับก็ยังเดินลำบาก
นะครับแล้วก็วีลแชร์เนี่ยนะครับไม่สามารถใช้งานได้
เพราะฉะนั้นการที่เขาจะมาใช้ทางลาดหรือใช้ลิฟต์
ก็ทำให้ไม่สามารถขึ้นไปบนตัวสถานีได้ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราทำลิฟต์กับทางลาดให้พอใช้งานได้แล้ว
แต่ปรากฏว่าเข้ามาใช้งานไม่ได้
ดังนั้นล้านกว่าบาทหรือเกือบสองล้านบาท
ก็หายไปโดยที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้
ก็คงต้องฝากทางสถานีรถไฟฟ้านะ
คุยกันร่วมกันกับเอกชนเพื่อหาทางออก
ทางสถานีรถไฟฟ้าเองเนี่ยนะครับคงไม่สามารถที่จะทุบหรือรื้อ
เนื่องจากคงเป็นเป็นเรื่องที่ใหญ่
แต่ถ้าทางเอกชนเนี่ยสามารถให้พื้นที่บางส่วน
จริงแล้วสักประมาณห้าสิบเซนติเมตร

เราจะได้พื้นที่ประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตร
ซึ่ง วีลแชร์เนี่ยนะครับสามารถที่จะสัญจรผ่านได้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามเรื่องดังกล่าว
ยังกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
หรือพกซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบ
และดูแลสวัสดิการของผู้พิการโดยตรง
ก็ได้รับการเปิดเผยจากอธิบดีเจ้ากรมพก.
ซึ่งยืนยันว่าหลังได้รับข้อมูลจากไทยรัฐทีวี
ได้ติดต่อประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว

จะมีการหารือร่วมกันถึงมาตรการ
และแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าว
เนี่ยของเราเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีหลายหน่วยงานนะครับ
รวมทั้งท้องถิ่นรฟม.
แล้วก็ในส่วนของ ไฟฟ้าก็ดีเนี่ย
เราได้ประสานเบื้องต้นไปแล้ว
ว่าขอให้รีบดำเนินการช่วยแก้ไขให้เราหน่อย
เนื่องจากว่าสภาพตรงนั้นคนพิการ

ครับก็ต้องอันนี้อันนี้เบื้องต้นเราประสานไปแล้วครับ
ก็ตอนนี้ก็หน่วยงานเขาได้รับทราบแล้วครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันศุกร์เดี๋ยวผมประสานไปอีกทีหนึ่ง

แม้ว่าตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียว
ช่วงต่อขยายแบริ่งถึงสมุทรปราการ
ที่สถานีปู่เจ้ายังจะไม่เปิดให้ใช้บริการ
แต่ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงจะติดตามอย่างต่อเนื่องว่า

จะเข้ามาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้มากน้อยเพียงใด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน